ผมจะบอก ให้นะไอ้วันที่ผมไม่ได้มาเมื่อวันจันทร์น่ะ อีนี่

พอผมทำข่าวทำโหนทำอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย
ผมก็ขึ้นรถปรากฏว่าไข้ผมขึ้นสามสิบแปดกว่า
เท่าไหร่วะ สามสิบแปดจุดสาม สามสิบแปดจุดสี่

อะไรนักหนาบางทีแบบผมก็อยากจะด่าไอ้เครื่องนี้เหลือเกิน

คือแบบก็ตกใจไงเอาแล้วไง

สุดท้ายก็โทรหาคุณหมอ
บอกอาจารย์ครับผมมีอาการอย่างนี้
ผมปวดเมื่อยตามตัวแล้วตาผมร้อนมากเลยตอนนี้
แล้วมีไข้ขึ้นมาสามสิบกว่า

ซื้อประหลอดอมเลยขึ้น

ให้ตามใครมาเอามดดำมา พี่มดดำมาค่ะ

ไปถึงเสร็จปุ๊บก็หมอก็ตรวจเลย

แดงแบบสามสิบแปดกว่า

เพราะว่าถามว่าผม
ผมก็มีโอกาสเสี่ยงไหมอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันมีอาการปวดเมื่อยมีอาการไอ

คือเขาจะประเมินเลยว่าคนนี้ควรจะหรือไม่ควรแต่ของผมไปเนี่ยแกบอกเลยว่า
ประเมินแล้วควรก็ตรวจแล้วก็ตรวจก็ก็ไม่ยังไงพี่ก็กลับ
ไปด้วยสภาพงอมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็กลับไปก็ทีนี้ ประเด็นของมันก็คือว่า เออบังเอิญผมได้ไปคุยกับทางอาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาทางทาง จุฬา อาจารย์ก็บอกคุณหนุ่มลองมาหาผมหน่อย ผมผมก็ไป บอกว่าเนี่ยพอดีผมมีชุดเป็นเป็นชุดตรวจเป็นเป็นชุดคิดอะ อันใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนของคณะคือไม่ใช่คณะสิเป็นกลุ่มของอาจารย์ธีรวัตรเนี่ยท่าน
กำลังทำกันขึ้นมามีอาจารย์แป้งอาจารย์วิบอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เป็นคุณหมอที่อยู่ที่นั่นเนี่ย
กำลังทำตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ใช้ทดสอบไปเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าคนแล้ว
สิบกว่ารายก็เจอก็ไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้บังเอิญว่าผมเองเนี่ยได้สัมภาษณ์ท่านอยู่แล้วก็เลยลองไปทดลองดู
อย่าให้ทดลองเลยเรียกว่าไปตรวจเลยแหละไปลองตรวจดูแล้วกัน
แล้วมันเป็นยังไงคะมันเป็นเครื่องทำก็คือใช้คือคือ
แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบที่ตรวจปัสสาวะพี่เคยเห็นไหม

เวลาที่แบบหยดฉี่ลงไปมันจะขึ้นใช่ไหม
แต่อันนี้ไม่อันนี้เหยาะเป็นเลือดลงไปในรูเล็กข้างล่าง

มันหมายถึงว่าเครื่องตัวนี้เริ่มทำงานแล้ว

ถ้าหากว่ามันเป็น

คือมันเป็นภูมิเป็นภูมิคุ้มกันของเป็น

โควิดเลยไม่ใช่ไข้หวัดตัวอื่นใด
มันสำหรับโควิดเลยพี่ แล้วของผมก็ไปตรวจก็

ใช่ อาจารย์ชื่ออาจารย์เป็นอาจารย์แป้งอาจารย์เป็นกลุ่มคุณหมอของอาจารย์อาจารย์ธีรพัฒน์นี่แหละ
ถ้ามันตรวจได้เร็วขนาดนั้น

แล้วเขาเคยตรวจก่อนคุณเนี่ยติดก็คือเห็นเลย

ให้ดูอันนี้แล้วกัน
อะ นี่ อันนี้นะ

คือต้องบอกนะครับว่าตอนนี้มันมีของจีนเข้ามาขายเหมือนกัน

นะอันนี้อันนี้แคปไว้ให้ผมหน่อยดิ

ข้างนี้คือสามารถบอกได้ว่า

ข้างนี้ถ้ามันขึ้นตัวทีมาเนี่ยนะฮะ

ไม่มันจะเป็นขีดไง อ่ามันขีด อ๋อเป็นขีด
ไงถ้าตัวนี้ก็คือ
ความว่าติดมาประมาณสิบสามถึงสิบสี่วัน

ก็คือบอกว่าชุดนี้มันกำลังทำงานอยู่

โอเคโอเค อ่าคือถ้าเป็นสองขีดเนี่ย
ก็คือติดอยู่ในข้างนี้
คือติดอยู่ในช่วงของ สี่ถึงห้า วัน
ช่วงนี้คือติดมาแล้วประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ วัน

ใช่ก็คือปกติเพราะมันไม่ได้ขึ้นสองขีด

ของคนอื่นที่ติดจะขึ้นมายังไงได้

ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ออกมาใช้ป่ะ?
ตอนนี้เขาใช้แล้วล่ะ
แต่ว่าใช้ให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์
หรือว่าให้แบบส่งไปที่จังหวัดบางจังหวัดที่เขาจำเป็นต้องใช้

สำหรับคนที่ติดมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลย

นี่ อันนี้คือคนที่ติดเห็นไหม

นั่นไงที่นิ้วแก อ๋อ โอเค ก็ใช่อันนี้คือสองขีดหมายถึงติดมา เจ็ดถึงสิบสี่วัน คือก้ำกึ่งระหว่างสี่ถึงห้ากับสิบสี่
นาทีเองเหรอ สองนาทีบอกได้แบบนี้เลยก็ดีเนอะถ้าทำแบบออกมาได้อะ

ทางอาจารย์แกบอกเลยว่าผลอันนี้คือค่อนข้างจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย

ก็คือเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าจะออกมาในรูปแบบไหนยังไง
แต่ที่สำคัญโคตรถูกสี่ร้อย
แล้วที่คุณไปสามสิบแปดอะไรนั่นเกิดจาก

พอตอนเช้าปุ๊บผมก็เลยอันนี้ผมทราบอันนี้แล้วผลของผมเสร็จ
ผมก็โอเคผมก็ผมก็สบายใจแล้ว
ว่าเออผมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่หมอบอกว่าไม่น่าจะใช่
แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นสองขีดหรือสามขีดถูกไหมฮะ
มันขึ้นแค่ขีดเดียวก็คือชุดนี้มันทำงานเท่านั้นเอง
ตอนเช้าอาจารย์ที่รามาก็เลยแจ้งผลกลับมา
ก็ส่งผลมาให้ก็ปกติคือไม่ไม่ได้เป็น
ความร้อนกับปวดเมื่อยของคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปใจเย็นทีละทีละอันนะ
นี่นะคืออันนี้ก็คือจะเป็น ยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็น

ก็คือไม่ติดไม่มีเชื้อโควิดนะครับ
แต่ผมตรวจไวรัสสามสิบสามสายพันธุ์ไปด้วย

พี่เหมียวเดี๋ยวพี่เหมียวมีขนาดกระถึงกับขนาดกับพังงะ
ไหนคะพี่ มันชื่อว่า มออะไรวะ

หมายถึงอันนี้เป็นกลุ่มกลุ่มของไข้หวัดสายพันธุ์หนึ่ง

แต่คืออยู่ในกลุ่มของของการเป็นไข้หวัด

ทำให้ปวดกระดูกลงปอดลงอะไรอย่างนี้

เฮ้ยเราต้องเรา

เราต้องทำนะว่าคนที่ติดโควิดเลยเนี่ย